การไปทำงานต่างประเทศที่ผู้ชายจะต้องไปทำงานต่างประเทศ
ทิ้งบ้านไปไกลเมื่อก่อนเขามีคำเปรียบเปลย
ไปเสียนาไปเสียนาคือต้องขายที่นาเพื่อเสียค่าเดินทางไป
มาเสียเมียคือไปนานเสร็จปั๊บกลับมาเมียมีคนอื่นไปแล้ว

ผู้ชายคนนี้ไปทำงานต่างประเทศนะครับ
ไปทำงานต่างประเทศนี่คือก่อนไป อยู่ก็มีเมียที่ไทย ครับ อ่าฮะ
ไปทำงานเสร็จปั๊บ ไม่ได้เสียนาแล้วกลับมาไม่ได้เสียเมียค่ะ อา
จะพาเมียใหม่กลับมาด้วยครับคุณผู้ชมฮะ
พาเมียใหม่กลับมาด้วยไม่พอไม่พอ
เมียที่ตบที่แต่งเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ
เธอที่ฉันเคยเลี้ยงดูเธอไปเธอจ่ายกลับคืนมาด้วยเจ็ดแสนบาท
โอ้โหคุณผู้ชมมันกลับตลปัดฮะ
นางสาวตีรกาแสงคนึงหรือว่าน้อยพี่น้อยอายุสามสิบหกปี
เป็นชาวบ้านหมู่หนึ่งตะบนละลวดอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ
ร้องทุกข์ต่อผู้สื่อข่าวบอกว่าขอความเป็นธรรมให้ฉันหน่อยนะครับ

พี่ถูกสามีแจ้งจับในข้อหายักยอกทรัพย์
เรียกเงินที่ส่งเสียเลี้ยงดูมาตลอดระยะเวลาหลายปี
ระหว่างที่สามีไปทำงานนะครับในต่างประเทศ ครับ
เจ้าตัวเล่าบอกว่า แปด พฤษภาคม สองพัน
เธอแต่งงานกับนายนิกรทิพย์กระโทกหรือว่าพี่กรอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละจัดงานแต่งมีสินสอดสองแสน
ทองอีกสี่บาทไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
แต่ก็ตกแต่งเป็นเรื่องเป็นราวนะ เนี่ยอ่านี่คนรู้คนรู้กันทั่ว
ญาติผู้หยงผู้ใหญ่มาหมดฮะ ครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ
พี่กรเนี่ยไปทำงานไต้หวันนะครับแต่ก่อนไปมีการดาวน์รถกระบะไว้หนึ่งคัน
ชื่อใครพี่ชื่อพี่กรผู้ชายแล้วเมื่อสามีไปทำงานก็ส่งเงินมา
มาให้ใช้จ่ายแล้วส่งค่างวดรถด้วยนะเดือนละ แปดพันห้าร้อยยี่สิบหก บาท
คุณผู้ชมต้องฟังตรงนี้ให้ดีนะฝ่ายหญิงบอกว่าฝ่ายชายส่งเงินมาให้
แล้วบอกว่าเธอจะใช้จ่ายอะไรก็ใช้แต่ส่วนหนึ่งแบ่งส่งค่างวดรถด้วยนะ
ถามว่าฝ่ายหญิงทำตามไหมทำตามสิส่งค่างวดรถทุกเดือน
ส่วนที่เหลือก็ใช้จ่ายในครอบครัว ใช่แต่ตอนไปทำงานต่างประเทศเดี๋ยวนี้
พี่บุ๊คคุณผู้ชมน้ำแข็งคือมันไม่มันเมื่อก่อนมันต้องหยอดโทรศัพท์
หาโทรศัพท์ใช่ไหมทีนี้ เฟซบุ๊กก็ได้นี่นะ วีดีโอคอลกันสบาย
เห็นหน้าเห็นหน้ากันตลอด ถัดมา สองพันร้อยหกสิบสี่ สามีเริ่มผิดปกติ
ผิดปกติยังไงพี่น้อยคือบอกว่าจะไม่ส่งเงินให้แล้วนะ
ต่างคนต่างไปแล้วกันเถอะอ้าวอ้าวทำไมอะ
แล้วให้ญาติมาเอารถกระบะคืนด้วยจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยครับคุณผู้ชม
กระทั่งกระทั่งปีที่แล้วปลายปีพฤศจิกายน
สามีกลับมาจากต่างประเทศกลับมาจากไต้หวันนะครับ
พาเมียใหม่กลับมาด้วย พาเมียใหม่กลับมาด้วยครับ
แล้วไปอยู่ด้วยกันที่สกลนครแต่เธอไม่เคยเห็นหรอกไม่เคยได้คุยกันหรอกนะ
ล่าสุดหกมิถุนายนที่ผ่านมาเธอถูกหมายเรียกจากสพชำนิ
คือสามีไปแจ้งความครับ คุณผู้ชมสามีไปแจ้งความกล่าวหาว่ายักยอกทรัพย์นะครับ
และต้องการเงินที่ส่งมาให้ทุกเดือนทุกเดือนรวมสามสิบเจ็ดครั้ง

พี่น้อย เขาไปแจ้งความเรื่อง
คือเหมือนยักยอกทรัพย์อะค่ะ เหมือนส่งเขาอ้างเหมือนว่าให้เราเก็บเงินให้เขาแต่ที่จริงเขาไม่ได้บอกเขาบอกว่าส่งให้แล้วก็ใช้อะไรก็ใช้ไป
รถให้ ใช่จ่ายตลอดตั้งแต่งวดแรกยันงวดที่สี่สิบกว่า
ก็พี่น้อยบอกว่างงมากทำอะไรไม่ถูกตอนนี้
แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาคืนสามีดูสิครับ
ดูสิฮะนะครับเฝ้ารอสามีกลับจากต่างประเทศ
วันนี้มายืนอยู่ที่ที่โรงพักซะแล้ว
เธอก็อยากจะรู้ว่าเคยมีคดีในลักษณะนี้หรือเปล่า
บอกด้วยว่าเสียใจที่สามีทำกันแบบนี้
ทั้งที่เธอไม่ได้ทำผิดอะไรเลย
แต่ถ้าพี่กรพี่กรมีอะไรอยากจะชี้แจง
มานะพี่กรนะถ้ามันไม่จริงจากนี้นะนะครับ

เพราะว่าตัวผู้หญิงบอกก็เธอก็ไม่ได้อยากยักยอกทรัพย์นะ
เห็นส่งมาให้ใช้จ่ายทุกเดือนทุกเดือนเราก็ใช้จ่ายสิ